ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของไฟฟ้ารั่วค่ะ มีว่าที่คุณครูเสียชีวิตในวันครูเมื่อวาน
เป็นนักศึกษานะคะครุศาสตร์ชั้นปีห้าแล้วก็ไปฝึกงานเป็นคุณครูในชนบท
ปรากฏว่าไปเหมือนกับย้ายปลาในบ่อแล้วเครื่องปั๊มน้ำไฟช็อตไฟรั่ว เสียชีวิตอยู่ในบ่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ ตำรวจสภ.ทุ่งเสลี่ยมที่จังหวัดสุโขทัยได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกไฟช็อตเสียชีวิตในบ่อเลี้ยงปลาเป็นปลาดุกนะคะในแปลงเกษตรของโรงเรียนในตำบลทุ่งเสลี่ยม
ผู้เสียชีวิตคือนายพิสิทธิ์คำแก้วอายุยี่สิบสองปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ห้าคณะครุศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุตรดิตถ์เป็นคุณครูฝึกสอนวิชาเกษตรอยู่ที่โรงเรียนนี้ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในบ่อเลี้ยงปลานี่ เครื่องสูบน้ำยังทำงานอยู่เลยนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือไฟรั่วค่ะไฟรั่วจากเครื่องสูบน้ำนี่แหละ
จากการชนะสูตรไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเสียชีวิตมาแล้วไม่เกินสามชั่วโมง
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ่อเลี้ยงปลาดุกนะคะกว้างสักประมาณสองเมตร
ยาวห้าเมตรมีอยู่ห้าบ่อมีน้ำขังอยู่สองบ่อ
บ่อที่เกิดเหตุยังมีสายยางสูบน้ำวางพาดเอาไว้อยู่นะคะ
จากการสอบถามในกล้านรงค์สาววงตุ้ยอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคุณครูโรงเรียนเดียวกัน
แล้วก็เป็นคนที่พบศพคนแรกเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ที่โรงเรียนจัดกิจกรรมวันครูค่ะ
น็อตเนี่ยน่าจะไปสูบน้ำออกจากบ่อเพื่อย้ายปลาดุก
จนสิบเอ็ดโมงรถของน็อตยังอยู่ที่เดิม
เขาก็เลยเอกใจเดินตามไปดู

โดยที่เครื่องสูบน้ำยังทำงานอยู่
นำตัวน็อตออกมาจากบ่อแล้วก็แจ้งครูในโรงเรียน
ปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนี่ค่ะ

ก็เลยคิดว่ากระแสไฟฟ้าจากเครื่องสูบน้ำนี่แหละ

เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาถ่ายน้ำในบ่อก็ทำแบบนี้ตลอด
ผมก็รีบวิ่งไปถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กไฟเพราะผมได้ยินเสียงเครื่องไดโว่ทำงานอยู่เพราะน้องเขานอนแบบเหมือน ไม่รู้ไม่รู้แบบไม่มีสติแล้วครับที่สถานการณ์ที่ผมเห็นอะคือว่าเครื่องไดโว่ทำงานอยู่แล้วก็มีสายไฟล่ามมาอ่าผมคิดว่าน้องอาจจะโดนไฟช็อตผมก็เลยรีบวิ่งออกไปดึงสายไฟออกก่อนครับ
ปากซีดตัวซีดเท้าซีดหมดแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเห็นน้องเขาเห็นเจอกันทุกวันนะครับ
ก็หวัดดีเจอกันทุกเช้าครับ ก็หดหูใจครับ
นั่นคุณย่าของน็อตนะคะคุณย่าเผาคำแก้ว
บอกว่าเลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่หลานอายุสองขวบ

แล้วก็หลานชายคนนี้อยากเป็นครูมากคุณย่าเนี่ยส่งเสียให้เรียนหนังสือ
แล้วหลานก็ได้มาฝึกสอนที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นครูด้านการเกษตร
อีกสองเดือนจะจบอยู่แล้วอะค่ะ มีคนมาบอกย่าว่าหลานถูกไฟช็อตตาย
บอกโอ้โหตกใจมากไปถึงเห็นกำลังปั๊มหัวใจหลานอยู่เลย
ปั๊มเท่าไหร่หลานก็ไม่ฟื้นขึ้นมาไม่คิดเลยว่าจะต้องมาสูญเสียหลานไป

คิดว่า ป้ามันจะฟื้นเหรอแม่ก็ร้องว่าอ้าวคุณหมอ
จะไม่ได้เลยหรือน้อยแม่จะไม่ได้คืนมาเหรอคุณหมอ
ก็เรียกอย่างนี้ ตะโกนเต็มโรงพยาบาลเลย
กำลังจะจบจบอีกสองเดือนส่งเสียไหม
ย่าเงินเดือนไม่มีเมื่อปู่ปู่ตายปีที่แล้ว
ส่งเรียนเนี่ยแทบจะไม่แทบจะไม่ซื้อผ้าซื้อเสื้อใส่เลยนะ
ย่าไม่ก็บอกว่าเออรอไปก่อนเนอะ

เดี๋ยวเราค่อยบวชไม่มีรางอะไรเลย

ก็บอกว่าโรงเรียนจ่ายเงินประกันชีวิตให้กับน็อต แปดหมื่น บาท
ของน็อตนะคะก็ไปร่วมเคารพศพกันด้วยความอาลัยนะคะ ครับ